ขุนกวีศรีสยามโอ้โหมาอีกแล้ว

ราวกับว่าออกเพลงใหม่อัลบั้มใหม่

ในการไล่วิญญาณร้ายปีศาจร้ายออกจากร่างของป้าคนนี้ครับ
โอ้โหปีศาจปีศาจปีศาจ

เขาพูดใส่ไมค์แบบนี้ในช่วงของการไลฟ์สดไล่วิญญาณร้ายครับ
ที่นี่ฮะมีประชาชนเข้ามาร่วมพิธีที่สำนักของขุนกวีกันเยอะนะ
และในช่วงทำพิธีเนี่ยขุนกวีก็เดินมาเจอกับคุณป้าคนนี้
แล้วเอามือเนี่ยจับไปที่ศีรษะหรือหัวของคุณป้า
คุณป้าเขาก็ร้องกรี๊ดลั่นเลยนะ
คุณกวีแกก็ไล่เอาอยู่นั่นแหละไล่ปีศาจปีศาจปีศาจ
ส่วนป้าเองก็ทำหน้าที่กรี๊ดอย่างเดียวกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบนี้
อ้าวแล้วสักพักครับคุณผู้ชมครับ
ขุนกวีเขาก็เอามือออกจากหัวของคุณป้า
โอ้โหสักพักคุณป้านิ่งไปเลยเงียบไปเลย
ไม่รู้ว่าเหนื่อยเพราะว่ากรี๊ดเยอะไปหรือเปล่านะ
และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสรุปแล้วไอ้ปีศาจที่ว่าน่ะออกจากร่างของคุณป้าไปจริงหรือเปล่า
แต่ทุกครั้งทุกครั้งเลยนะฮะที่ขุนกวีเนี่ยเขาจะมีเรื่องการทำพิธีรักษาไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากร่างคนเนี่ยก็จะเป็นประเด็น
มาเป็นเรื่องของคลิปต่างในโลกออนไลน์แบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ
ผีแดง ก็รู้อันนั้นก็ดีแล้วอย่าโดนหลอกเยอะค่ะละกัน